การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติในรูปแบบของการย้อมแบบร้อนคือการนำวัสดุจากธรรมชาติที่ได้จากพืชทั่วไปนำมาต้มให้เดือดเพื่อเป็นการสกัดสารสีออกจากพืช
การใช้สีธรรมชาตินอกจากจะใช้วิธีการย้อมในแบบร้อนแล้วจะต้องมีการเติมสารที่ช่วยย้อมอีกด้วยเพื่อทำให้สีติดได้ง่ายขึ้นและติดทนนาน
เช่น สารส้ม ช่วยทำให้เนื้อผ้ามีสีสดสว่างขึ้น
รวมถึงเกลือแกงที่ช่วยให้สีติดได้ง่ายขึ้น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน